เอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ
เดินทางไปยังศูนย์วิจัยข้าวปฐุมธานี
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวต้อนรับ

เป็นที่ตั้งของศูนย์วิจัยข้าวปฐุมธานี

ทางจังหวัดได้ยกย่องให้ข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง

ด้านนายณัฐกิจของทิพย์

กรมการข้าวให้ความสำคัญกับพันธุ์ข้าวเป็นอันดับหนึ่ง

และสนองความต้องการของตลาดได้
โดยมีนโยบายในการขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญ

เพื่อการรวบรวมอนุรักษ์บำรุงพันธุ์
และการใช้ประโยชน์พันธุกรรมข้าวพื้นเมือง
สอดคล้องกับการบรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ที่มุ่งให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน

มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนอย่างภาคภูมิ